คือต้องฟังเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ทางอธิบดีกรมการแพทย์คุณหมอสมศักดิ์อักษิณเนี่ย
ออกมาคาดเดาถึงสถานการณ์
เพราะว่าตอนนี้โอมิครอนมีผู้เสียชีวิตแล้วนะคะที่อังกฤษ
แล้วนายกของอังกฤษก็ออกมาบอกแล้วนะว่า
คุณจะมาบอกว่าโอมิครอนมันไม่หนักไม่ได้แล้วนะ
เพราะมีคนตายแล้ว ส่วนในบ้านเราสาธารณสุข ใช่ครับ
ก็มีการออกมาแถลงว่ามีผู้ติดเชื้อในไทยเนี่ย
ยืนยันแล้ว แปด คนกับสายพันธุ์โอมิครอน
ส่วนอีกสามเนี่ยกำลังเอาไปตรวจเชื้ออยู่รอยืนยันผลอยู่นะคะ
ทีนี้คุณหมอก็เลยคาดเดาสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นในไทย
เกี่ยวกับโอมิครอนว่าช่วงหลังปีใหม่ไปแล้ว
อาจจะเป็นกลางเดือนมกราน่าจะพบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น

เพราะว่าคุณหมอบอกว่าต้องยอมรับว่าโอมิครอนติดง่าย

แล้วผลเนี่ย ผลการรายงานโอมิครอนอาจจะหลบภูมิคุ้มกันวัคซีน
แต่เรื่องของการฉีดวัคซีนอันนี้ก็ยังสำคัญ

อย่างบ้านเราเห็นบอกว่าเป้าหมายจะครบ หนึ่งร้อย ล้านโดส
ตามคาดก็คือน่าจะภายใน ยี่สิบ ธันวาคม

ทีนี้คุณหมอบอกด้วยว่าสิ่งที่จะป้องกันโอมิครอนแบบได้ผล
คือมาตรการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยล้างมือ
อันนี้ป้องกันได้แบบแน่นะคะ
ซึ่งคุณหมอย้ำด้วยว่าจำนวน

สมมุติถ้าเกิดว่าคนติดเชื้อมาก
ก็มีโอกาสที่จะพบผู้ป่วยที่มีความรุนแรง
สมมุตินะถ้ามีคนติดโอมิครอน หนึ่งพัน คน
โอกาสเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งพัน คนก็คือ ห้าสิบ คนเนี่ย
มีโอกาสที่จะมีความรุนแรง
แต่ว่าเท่าที่ติดตามสถานการณ์ณตอนนี้

แล้วก็ถ้าพูดถึงบ้านเราในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ

ว่ายังไม่พบมีการประบาดในประเทศ

หลายคนถามว่าจะไม่มีการระบาดในประเทศได้ไงเนี่ย

คือทางสาธารณสุขเขารายงานออกมาแบบนี้ว่า
กลุ่มคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน
อยู่ในบ้านเราคือกลุ่มผู้เดินทางเข้ามาในราชนาจักร
เป็นการพบเชื้อจากผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ
ดังนั้นก็จะเป็นแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดินทาง
มันเหมือนอิมพอร์ตเข้ามานะฮะ
แต่ถ้าถามว่าในบ้านเราถือว่าเป็นการแพร่ระบาดหรือยัง
ในประเทศหรือยังยังไม่ใช่
ทีนี้ต้องรอผลนะการตรวจหาเชื้อยืนยันอีกสามคน
ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กำลังทำอยู่นะครับ